ไม่พอยังมีอีกเดี๋ยวจะพาไปลาดลี

เฮ้ยน้องใบตองคุณรู้จักกล้วยอะไรนะต้นนี้

อ่าตอนนี้ดังละกล้วยด่าง
แต่ถ้าในรายการของเราเราก็ต้องกล้วยแบบนี้
โอ้โหเป็นไง
ลำต้นสูงยาวใหญ่อย่างนี้
เห็นแบบนี้แล้วคุณชนะ
คุณเอาต้นอะไรมาให้ดูก็กล้วยธรรมดา
แต่คุณเห็นไหมอะไรที่มันโผล่พวดออกมากลางลำต้น

นี่เป็นไงแทงพวดแทงพวดเลย

แล้วดูสิครับ ควันควันทูบมาเต็ม
เราไม่ได้ทำกราฟิกนะแต่เขาจุดเยอะจริง
คุณดูเอาดูที่ปักทูบดิเยอะจริง
เออเห็นไหมเล่าเนี่ยฮะ
ต้นกล้วยน้ำวัดต้นนี้ปลูกอยู่ภายในบริเวณบ้านเลขที่
หมู่ที่สี่ตำบลดอนคาอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ลักษณะต้นกล้วยอย่างที่เห็นน้องใบตอง

กล้วยมันแทงหน่อเบลอเทอร์ปั้งออกมากลางลำต้น
มันแปลกนะนี่คุณ
เนี่ยฮะต้นกล้วยนี้เขาบอกว่ามันยังไม่เคยออกปลีกล้วยออกมาเลยนะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นกล้วยแบบนี้มาก่อน
เอายังไงดิ ผ้าสามสีหรือจะ เจ็ดสีก็ได้ มาแล้ว
ดิฉันนับมีชมพูเขียวเหลือง
อ้าวอย่างน้อยก็มีสามเอามาพันไว้ก่อน
นางสาวดวงฤดีเจ้าของต้นกล้วยเล่าว่าเธอปลูกต้นกล้วยน้ำว้าภายในสวนหลังบ้าน
จำนวนหลายต้นเลยนะอายุของต้นกล้วยก็น่าประมาณสักหนึ่งปีกว่า
แต่เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาจู่ฮะ
ต้นกล้วยต้นหนึ่งมันแทงหน่อขึ้นมาใหม่
เธอเห็นเห็นถึงความแปลกประหลาด
เลยถ่ายรูปส่งให้เพื่อนบ้านดูส่งไปในไลน์กรุ๊ป
ทีนี้ละลายเร่งเด้งบึงเลย
ไลน์ไม่ได้เด้งอย่างเดียวกดออดถี่มากเลย

บางคนนะน้องใบตองถึงขั้นมีความเชื่อนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้
ปรากฏว่ารู้ไหมเขาไปขอโชคแล้วก็ได้โชคกลับมาสมหวังดังใจ
ก็เชื่อว่าโชคมันมาจากต้นกล้วยนี่แหละ
คุณแต่มันมีหน่อเล็กที่โผล่มาข้างที่ปกติด้วยนะ
คือมันมีทั้งหน่อที่แทงออกมาปกติแทงออกมาแบบกลางโคนต้นอะ
มันดูผิดปกติแล้วมีแบบที่ปกติด้วย
รวมกันแบบนี้ชาวบ้านเลยเอางี้ละกันเพื่อให้มันไม่เหมือนใคร
ตั้งชื่อให้เลยดีกว่า ต้นกล้วยต้นนี้มีชื่อว่า เจ้าแม่ตาปีปีปีปีปีปีปีปีปี ว่า ว่า อันนี้ตั้งชื่อเจ้าแม่ อ๋อ มันต้องมีเอ็กโค เจ้าแม่ตาปีปีปีปีปี เจ้า หลายปีอยู่เหมือนกันเอางี้ถึงแม้ว่า ตกลงเจ้าแม่ ตาปีกี่ปีคะ
เจ้าของบ้านยังไม่ได้เคยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบแต่ที่
ผ่านมาเขาก็เหมือนกับว่าขายดี ขายของดีเรียกได้ว่าสิ่งที่เขาประกอบกิจการอยู่แล้ว มันเจริญรุ่งเรืองลักษณะแบบนั้นเอางี้แล้วกัน มันเป็นเรื่องที่ อืม ค่ะ
ก็ว่าเหนือธรรมชาติมันก็ว่ากันไปเป็นไปได้นะ กับเรื่องของ กล้วยที่มันแทงหน่อผิดปกติไม่เหมือนอย่างที่เคยเห็นเห็น เอาจริงๆนะเรานำเสนอกล้วยแปลกมาหลายแบบแต่ก็บอกตรงๆว่าก็ไม่ค่อยได้เห็น กล้วยที่มันแทงหน่อออกมากลางลำต้นแบบนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลีบ้างผิด ที่บ้างอะไรบ้างต่างๆแบบนี้แต่อันเนี้ยแปลกไหมอะแปลก แต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตามความผิดปกติแต่ว่ากันไป เรื่องความเชื่อก็ความเชื่อ ยังไม่ได้หมดแค่นี้อืม อืม อืม อืม ใช่ อืม เรื่องของ